คันหนึ่งค่ะอันนี้ก็เบิ้ลเครื่องเต็มที่ค่ะ

เกิดกลางตลาดสด เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ ครับ
คนเขาเห็นภาพนี้แล้วสวดกันยับเลยค่ะ ครับ

บ้านเขาคงถามว่าเบิ้ลทำเพื่อ
ใช่ ใช่ค่ะบางคนนี่คือถามถึงผู้มีพระคุณเลยล่ะ เบิ้ลทำเพื่อ
พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้คุณผู้ชมดูนี่กลางตลาดนะ
แล้วสงสารมอเตอร์ไซค์ป่ะมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามมาน่ะ
โอ้โหควันอัดไปเต็มจมูกเลยค่ะ
เขาแชร์ภาพนี้ค่ะมันเป็นวงจรปิดนั่นแหละ
อยู่ที่ตลาดป่ามะพร้าวนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ที่ระยอง
กระบะคันนี้คันขาวบอกทะเบียนเลยละกันค่ะ
จอจานขอไข่สามหนึ่งแปดสามชลบุรีเนี่ย
ทำไมอะทำไมต้องขับแบบนี้เร่งเร่งเครื่องแล้วก็เบิ้ลเครื่อง
ควันมันคลุ้งไปทั่วเลย
คนเขาบอกว่าการกระทำแบบนี้นะมันไม่น่ารักเอาซะเลย
เขตชุมชนไม่ควรขับขี่แบบนี้
แล้วไม่ใช่แค่ขับหวัดเสียวแล้วเบิ้ลเครื่องนะ
ด้านหลังคุณผู้ชมป้ายทะเบียนก็ไม่ใส่ไม่ติด
แล้วเขาบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่ารถคุณจะแรงจริงนะโน้น
แรงที่สนามแข่งไม่ใช่มาแรงกลางตลาดแบบนี้
คนเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์เอาง่ายด่าเยอะมากค่ะ
แล้วไปเปิดวาร์ปเลยนะหาเลยนะว่าเจ้าของกระบะคือใครคนขับกระบะคือใคร
หลังจากนั้นจ้ะขับกระบะใช่ไหมแต่ทัวร์มาลงยาวเหยียดเลย
ล่าสุดเนี่ยก็มีข้อมูลนะคะที่แจ้งกับทีมข่าวมาบอกว่ารู้ตัวคนที่ขับกระบะคันนี้แล้ว
จริงเขาเป็นคนนอกพื้นที่ทีนี้ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินคดีตามกฎหมายหน่อย
รถคันนี้มันหลายอย่างอย่างที่บอกไงเบิ้ลเครื่องด้วยขับประมาทหวาดเสียวด้วย
ควันดำอีกแล้วไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหลังอีก
ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยละกันนะคะนี่เกิดขึ้นที่ตลาดป่ามะพร้าว
นิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้ที่ระยองนะคะ ครับ